กา กากินลูกชิ้นไหม
กา กาเอ้ย

วะ อะไรวะ เหรอ เอาข้างในก่อน
ยำ อ๋อต้องขยำ
ให้จับรางวัล ต้องขยำต้องขยำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไอ้หนูหนูไอ้หนูทางนี้
ทางนี้ เดี๋ยวกัน
หนูไปยืนฝั่งนู้น

ฝั่งนู้นเออ ชื่อไปให้เขากินอย่างนี้

ขอขอสองตัว สองตัว สองตัว สองตัว

ที่เขาซื้อ
เขาสามตัว

สองใบค่ะ

อีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง ไม่ต้องถือ

หนึ่ง อีกใบหนึ่ง

เลขอะไรพี่

รถ บ้าน

โอ้ยอะ ลูกเออ

เฮ้ย
อะไรนะ
ได้
มา
ก็ได้

เออ